คุณผู้ชมคะข่าวนี้จะพาไปดูสองซุปตาต่างวงการ
คนนึงเนี่ยเป็นซุปตาจากฝั่งบันเทิงของเรา
ส่วนอีกคนนึงค่ะเป็นซุปตาจากฝั่งลูกหนังค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซุปตาต่างวงการที่เราพูดถึงเนี่ยคนแรกก็คือณเดชน์คูกิมิยะค่ะ
ส่วนอีกคนนึงก็คือกัปตันเจเจชนะทิพย์สงกระสินค่ะ
นี่เป็นยังไงเขา เขาไปสนิทกันตอนไหนอะเออ
จะเล่าให้ฟังแบบนี้นะคือคุณหนุ่ยเขาเป็นคนโพสต์ภาพภาพนี้ค่ะ
คุณหนุ่ยเนี่ยเขาเป็นนักพัฒนาศักยภาพนักกีฬาแล้วเขาก็ดูแลทั้งเจทั้งแบรี่
เขาโพสต์ภาพนี้แล้วก็บอกว่าดีใจที่คู่นี้เนี่ยได้มาเจอกันสักที
นี้ค่ะพี่แบร์มาสอนพี่แบร์ยิงจุดโทษหน่อยนะคะไม่ใช่แค่เจ้าของไอจีที่อยากให้ซุปตาฝั่งกีฬาฟุตบอลมาสอนพระเอกของเรายิงลูกโทษนะแต่เหล่าแฟนคลับของพี่แบร์ที่เห็นโพสต์นี้โอ้โหแห่เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลย
เชียร์ให้กัปตันเจสอนพี่แบนเล่นฟุตบอลด้วย
โดยเฉพาะเรื่องยิงจุดโทษ
คือจำได้ไหมเวลาที่มีงานฟุตบอลของช่องทีไรเนี่ย
พี่แบร์ยิงวืดตลอดยิงกี่ทีก็วืดยิงกี่ทีก็วืดนะ
อุตส่าห์ได้เจอนักเตะยอดฝีมือขนาดนี้ได้
โปรดถ่ายทอดวิชาให้พี่แบร์ของเราด้วยนะคะ
เพราะแฟนคลับรอวันที่พี่แบร์จะได้ยิงลูกโทษเข้าประตูสักทีนึง
ก็เอาเป็นว่าการโคจรมาเจอกันครั้งนี้
พี่แบร์ก็น่าจะได้วิชาอาคมในการยิงลูกโทษกันบ้างแล้วล่ะนะคราวนี้

ดูซิว่าอาจารย์เจเนี่ยเขาจะแบบว่าศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า